มาดูเหตุเมาเหล้าทะเลาะวิวาดกันบ้างนะฮะแล้วก็มี การก่อเหตุชักปืนยิงมีการปาระเบิดกันด้วยค่ะ ใช่
ใช่ค่ะเกิดขึ้นกลางเมืองพิจิตรเลยนะคะไปดูเหตุการณ์กันหน่อย
เพราะว่ากล้องวงจรปิดเนี่ยจับภาพเอาไว้ได้เลยคุณผู้ชม จังหวะนี้วัยรุ่นเขากลับจากเที่ยวสถานบันเทิงในตัวเมืองพิจิตร
ทีนี้เนี่ยพอมีกลุ่มที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาตามถนนศรีมาลาที่อำเภอเมืองพิจิตรมาเจอกันกับอีกกลุ่มหนึ่ง
ประมาณสิบคนเขาดักรอกันอยู่เต็มถนนนี่ค่ะพอเจอกันเท่านั้นแหละ
ปรากฏว่าอีกฝ่ายนึงเนี่ยชักปืนยิงเข้าใส่จนอีกฝั่งน่ะล้มลงแล้วก็คว้างระเบิดปิงปองใส่ไปอีก
แต่ตอนนั้นน่ะจังหวะนั้นน่ะระเบิดไม่ทำงานนะคะ เหตุการณ์เกิดขึ้นตอนเที่ยงคืนครึ่งที่ผ่านมานี่เอง
พอหลังจากเกิดเหตุตำรวจก็ไปตรวจสอบฝั่งคนเจ็บ มีคนเจ็บคือนายทรงพลจันหอมอายุ ยี่สิบ ปี
โดนยิงที่หัวในสองนัดอาการสาหัสเลยนะต้องนำตัวส่งโรงพยาบาล
แล้วเมื่อเช้าเนี่ยทางสภ.พิจิตรกู้ภัยแล้วก็หน่วยเก็บกู้วัตถุระเบิดนี่ก็เข้าไปตรวจสอบในจุดที่เกิดเหตุ
เขาต้องกันชาวบ้านให้อยู่ในที่ที่ปลอดภัยก่อน
เพราะว่ามันมีเรื่องของระเบิดปิงปอง

ตกอยู่หน้าร้านอาหารตามสั่งตรงข้ามร้านสะดวกซื้อตรงนี้ก่อนนะคะ

อันนี้เป็นตอนที่เจ้าหน้าที่เข้าไปเก็บกู้ระเบิดปิงปองเมื่อเช้านะคะ

แล้วตำรวจก็ต้องไปไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิด
ตามตัววัยรุ่นกลุ่มที่ก่อเหตุเนี่ย
มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะ ครับ